คุณผู้ชมคะเมื่อคืนเนี่ยเป็นคืนแรกนะคะที่แอมนอนอยู่ในห้องขังค่ะ
แล้วเราก็มีข้อมูลจากทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะนายอายุสินทบพันธ์
ทางผอทันทะสถานหญิงก็มีการรายงาน
คือตัวแอมเองเขามีเรื่องความดันสูงอยู่
ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ก็ต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลราชธรรมตอนสี่ทุ่มนะ
ก็ส่งกลับเข้ามาอายุคันของแอมตอนนี้สี่เดือนแล้วถามว่าเด็กในท้องเป็นยังไงบ้างอะ
เท่าที่ฟังเสียงหัวใจเนี่ยหัวใจยังเต้นปกติอยู่นะคะหมายถึงเสียงหัวใจของเด็กนะคะ
ทีนี้ถามทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็บอกว่าแอมเนี่ยก็เหมือนกับผู้ต้องขังคนอื่นๆเลย
คือพอเข้ามาในทันทะสถานก็จะต้องกักโรคห้าวัน
แล้วหลังจากนั้นตรวจ เอ ที เค แล้วก็ย้ายไปอยู่ห้องบับเบิ้ลโซอีก ห้า วัน
ถ้าเกิดตรวจดูไม่มีโควิดแล้วก็จะส่งตัวไปสู่แดนต่างตามปกติ
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมฟังนะคะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบประวัติแอมเนี่ยเขาเคยรักษาโรคทางจิตเวท
ที่สถาบันกรยาราชนครินทร์เมื่อ ห้า ปีก่อน
แต่เขาขาดการรักษาอย่างต่อเนื่องมาเมื่อสองปี
ทีนี้รายละเอียดตรงนี้เนี่ยค่ะว่าเคยรักษาอะไรยังไง

วันนี้เองเนี่ยทางโรงพยาบาลราชธรรมก็จะส่งจิตแพทย์เนี่ย
มาตรวจดูอาการป่วยนะคะคุณผู้ชม
ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นไหนจะได้รักษาต่อไปด้วย

บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะส่งผลไหม
กับการที่เป็นผู้ป่วยจิตเวทแล้วมีเหตุให้บรรเทาโทษนะคะ